ส่วนที่จังหวัดอ่างทองผู้ชายคนนี้ขี่รถอยู่ในตลาด

นู่นพุ่งเข้าไปในแผงปลาสลิดนะครับ
โอ้โห โอ้โหหมดกันเลย
คือเขาเลี้ยงไว้ซะสวยเลยกำลังจะเปิดร้านใช่ไหม
กำลังจะเปิดร้านเลยคุณวราพร
ตลาดสดตรงนี้นะครับอยู่ที่อ่างทองตีสี่สี่สิบสี่นาทีของเมื่อเช้าครับแม่เลขสวย
พี่ผู้ชายนะครับขี่ซาเล้งมา
ฉันเพิ่งเรียงเสร็จนะครับ

แต่ว่าห้ากระจาดเรียบร้อยครับกระจัดกระจาย
คือไม่รู้ว่าถนนลื่นหรือง่วงนะครับเพราะว่ามาตลาดตอนเช้าด้วย
เจ้าของร้านเอาคลิปนี้มาลงนะครับลงเฟซบุ๊คแต่ลงตอนเช้านะ
บอกซวยแต่เช้าวันนี้น่าจะถูกสลากไม่รู้ถูกหรือ
ไม่รู้ถูกหรือเปล่าเนาะ แต่อันนี้คือถูกเต็มเต็ม ไม่รู้ถูก
อันนี้ถูกครับแต่อันนี้เซ็งเลยนะครับ
โอ้ต้องเก็บต้องล้างต้องเรียงกันใหม่ฮะ